สำหรับราชรสนะครับที่ใช้ในขบวนพระอิสริยยศ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
ในพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนั้น
ได้ซ่อมแซมและบูรณะขึ้นใหม่อีกครั้ง

แกะสลักลงรักปิดทอง
ประดับประดาษด้วยกระจกสีอย่างวิจิตรงดงาม
ตามแบบราชสำนักของราชรสพระนำ
และราชรสเชิมพระโกรธนี้
พร้อมร่วมริ้วขบวนพระอิสริยยศอย่างสมพระเกียรติ
ของพระศพสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก
ซึ่งถูกต้องตามแบบอย่างโบราณราชประเพณี
ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งโบราณกาล
ลายอันนี้มันก็จะมีเกี่ยวประกอบกับทางฐานานุศักดิ์
ของการวางรายนะคะ
ในส่วนประกอบต่างๆเนี่ยก็จะมีทั้งหลายส่วนด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกระหนก นาคนะคะหน้าราชรส
หรือกระหนกหางนาคตรงส่วนปลายของราชรถนะคะ

เพราะฉะนั้น ลวดลายทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาจากองค์ประกอบของลายไทย
ราชรสพระนำแท่นฐานอาจกลีบบัว
เป็นที่นั่งสำหรับพระอ่านพระอภิษฐรรมนำพระศพ
ด้านข้างประกอบด้วยลวดลายเสียนนาค
ส่วนปลายแกะสลักลายกระหนกหางนาค
ส่วนราชรสเชิมพระโกรธนั้นจะมีแท่นสี่เหลี่ยมรองรับพระโกรธ
ด้านหน้าสลักกระหนกเสียนนาคและด้านหลังกระหนกหางนาค
โดยราชรสทั้งสององค์นี้ปรากฏในหลักฐานทางจดหมายเหตุ
ว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ หก เดิมใช้ในพระราชพิธีทางพระพุทธศาสนา
ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์
รัชกาลที่ แปด ได้นำมาใช้ในริ้วขบวนพระอิสริยยศเชิญพระโกศ
สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวรสิริวัฒน์
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเอ็ด เมื่อปี สองพัน
และได้ใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันรวมแปดพระองค์
ก็นับว่าเป็นความภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ
ที่เราได้มีโอกาสนะคะที่จะได้ถวาย
ถวายงานสำคัญสำคัญที่ใช้ในพระราชพิธี
ทุกครั้งที่มีงานพระราชพิธีสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการบูรณะ
แล้วก็ซ่อมแซมเพื่อใช้ในการพระราชพิธีเสมอมา
การเวลาที่เนิ่นนานมาเกือบหนึ่งร้อยปี
ไม่ได้ทำให้ความสง่างามและมนต์ขลัง
ของราชรสทั้งสององค์นี้ลดน้อยลงแต่อย่างใด

และได้รับการบรรณะซ่อมแซมจากสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร
เพื่อให้คงความงดงามและสมบูรณ์พร้อม
สำหรับการอัญเชิญพระโกรธสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังคปรินายก
อย่างสมพระเกียรติ